ด้วยสีสันข่าวเช้าไทยรัฐกับพี่ทิศเป้นะครับ

เรื่องของวันศุกร์แบบนี้สุขสบายๆนะครับ ครับ

รับรองว่ามีเรื่องน่ารัก

ยังไงก็ดูแลเรื่องจราจรด้วยนะครับ

เป็นแบบไหนนั้นอย่าลืมติดตามชมครับ
สีสันข่าวเช้าไทยรัฐวันศุกร์แบบนี้นะครับ
มาเรื่องน่ารักของสัตว์รู้ตัวหนึ่งครับ
จะเป็นอะไรนั้นเชิญชมได้เลยครับ
การจราจรยามเช้าที่คับข้าง

เจ้าหน้าที่ต้องดูแลทุกชีวิตให้ปลอดภัย
ใครข้ามถนนจึงต้องดูแลเป็นพิเศษ

เจ้าหน้าที่ต้องดูแลขณะข้ามถนน
และเจ้าเหมียวก็เยื้องย่างแบบเต็มภาคภูมิละครับ
เรื่องน่ารักของครอบครัว

คุณพ่ออาจจะขาดความอบอุ่นนะครับ
ก็เลยขึ้นเตียงไปอุ้มคุณลูกมานอนข้างล่างแทน

คุณพ่อก็ไปนอนข้างคุณแม่อย่างสมใจแล้วครับผม
แต่คุณลูกดันตื่นครับ

แม่ครอบครัวนี้น่ารักจังเลย

ประตูบ้านเปิดพอดีอากาศก็ร้อน

พวกเราลุยกันเลย

เล่นเต็มที่เจ้าของบ้านมาอยู่

เย่เย่เย็นสบาย

ปลาคาร์ฟอย่างมาผมจะอยู่กันอย่างไรเนี่ยครับ
พวกพี่ไม่ห่วงชีวิตปลาอย่างพวกผมเลยครับ
แกะสลักไม้ถือว่าเป็นงานศิลปกรรมที่เก่าแก่ประเภทหนึ่ง
หรับการแกะสลักไม้ในประเทศไทย ทีนี้เรามาดูกันที่เมืองจีนกันบ้าง
การแกะสลักไม้ทั้งต้นแบบนี้ถือว่ายากนะครับ
แหมออกมาก็สวยงามจริงๆ
ดูสิครับสาวสวยหนุ่มน้อยแกะสลักกันไปเรื่อย
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ